พูดถึงเรื่องของไฟฟ้าแพง
หลายคนมีการโพสต์ในโลกโซเชียลมีเดีย
นะคะก็ตามหากันไปตอนนี้
หลังจากที่การไฟฟ้าออกมาตรการมา

มีอยู่สามเกณฑ์ด้วยกันก็กลับไปตรวจสอบกันเนี่ยนะคะ

ค่าไฟฟ้าจาก สองพันเก้าร้อยสิบเก้า บาท
มันขึ้นมาเป็น แปดหมื่นสามพันห้าร้อยสามสิบห้า บาท

เขาเอาภาพบินการไฟฟ้านะ
บินค่าไฟฟ้าสองเดือนมาเปรียบเทียบกัน
แล้วก็เอาเรื่องราวมาแชร์ในโลกโซเชียลมีเดีย

เอากันแบบนี้สร้างตึกสร้างบ้านเลยเหรอ
นักข่าวเห็นโพสต์โพสต์นี้ค่ะ
อยากจะหาคำตอบให้คุณผู้ชมมากเลยนะคะ
ไปตามหาบ้านที่ปรากฏว่ามีค่าไฟโหดเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ

แต่จุดนี้เป็นโครงการหมู่บ้านจัดสรร

เพราะจะต้องมีการก่อสร้างงานก่อสร้างก็จะต้องใช้ไฟฟ้า
เขาก็เลยขอใช้ไฟฟ้าชั่วคราวแต่มันมีแต่อยู่
แต่ตั้งแต่รัฐบาลออกพรกรฉุกเฉินผ่านมาแล้วเนี่ย
คนงานก็ไม่ได้ทำงานไงไม่ได้ทำงานมานานกว่าสามสัปดาห์แล้ว
แต่ทำไมค่าไฟมันถึงขึ้นมันไม่มีคนใช้ไฟฟ้าเนี่ยคุณ
ไปถามเจ้าของจุดที่มีการสร้างบ้านจัดสรรเนี่ยนะคะเจ้าของบินนี่แหละ
ชื่อว่านายชัยมงคลนิรัตนไพรอายุห้าสิบสองปี
เปิดเผยว่าตอนแรกบินค่าไฟมาหน้าหงายเลยค่ะตกใจมาก
แพงอะไรขนาดนี้เมียกับลูกก็ตกใจเช่นเดียวกัน
บินค่าไฟมันระบุว่าเดือนเมษายน แปดหมื่นสามพัน บาท
ทั้งที่เดือนก่อนหน้านี้ สองพันเก้าร้อยกับสิบเก้า บาทนิดๆ
ลูกสาวเห็นเรื่องนี้แล้วก็เห็นคนอื่นโพสต์ในโลกออนไลน์
ก็เลยโพสต์บ้างฟังเสียงเขาหน่อยค่ะ
ผมก็เอาบินมาเทียบกัน

สอง สองพันเก้า ใช่ไหมทำงานทั้งเดือน
แต่เดือนนี้แปดหมื่นสามเขาก็โทรถามผมว่า
งานไม่ได้ทำเลยหยุดงานตั้งสามอาทิตย์ทำไมต้อง
แปดหมื่นสาม เอาบิลเนี้ยมาให้ไฟฟ้า
ไฟฟ้าบอกเออเดี๋ยวจะตรวจสอบให้
ผมก็ รอเขาบอกรอเรื่องอีกเจ็ดวัน
ผมก็เอาบินให้เขาไปก็ตรวจสอบ
เล่าให้คุณผู้ชมฟังสองนาทีผ่านไปแล้ว

ว่าทำไมมันถึงแพงขึ้นขนาดนี้
ไปตามเจอแล้วนะคะฟังแบบนี้เนี่ยนะคะ
ก็เป็นลักษณะที่เขาเข้ามาทำงานให้ก็คือการ
ให้พนักงานออกไปจดมิเตอร์เนี่ย
เขาบอกแบบนี้เขาชี้แจงแบบนี้
ในช่วงวันและเวลาดังกล่าวเป็นช่วงเที่ยง
แสงอาทิตย์มันแยงตาเขาบอกแบบนี้
ทำให้มองหน่วยค่าไฟผิดพลาดไป
และบันทึกเลขมิเตอร์จากหลักพันกลายเป็นหลักหมื่น
ก็เลยทำให้ค่าไฟฟ้าจากหลักพันกลายเป็นหลักหมื่น
เช่นเดียวกันและพนักงานคนที่จดมิเตอร์ผิดพลาด
เข้ามาขอโทษคุณที่เป็นเจ้าของ
คนที่เป็นเจ้าของบินค่าไฟอันนี้นี่ด้วยเนี่ยนะคะ
ฟังเสียงพนักงานจดมิเตอร์หน่อยค่ะ ตอนที่ผมไปจดแล้วแดดมันร้อนนะครับผมก็เลยจดแล้วผมแบบ ยังไง ที่จดนี่ จดเกินไปกี่หน่วยครับพี่ จดตัวเลขเกินเป็นตัวเดียว จากหลักไหนไปหลักไหนครับ จากปกติมันมี
เขาถูกลงโทษไหมเขาถูกลงโทษเหมือนกันนะคะ

บริษัทลงโทษลดเบี้ยขยันหักเงินค่าแรงห้าร้อยบาท

และทางบริษัทจะพิจารณาว่าจะให้หยุดพักงานหรือไม่
ด้านคนที่ได้รับผลกระทบก็คือคุณชัยมงคล
บอกว่าไม่ได้ติดใจอะไรรับคำขอโทษ
ตอนนี้ก็ปรับแก้ไขและเรื่องการไฟฟ้าค่ะ
จาก แปดหมื่น บาทตอนนี้ชำระเพียงสองร้อยกว่าบาทเท่านั้นเอง
หายไปเยอะเลยดีนะที่เขาเอาเรื่องนี้ไปโพสต์นะคะ
แล้วจะบอกว่าลักษณะเหตุการณ์แบบนี้คล้ายกับว่าน้ำลดต่อผุด
ถ้าไม่เกิดเหตุการณ์โควิดดิฉันว่าคือมันคงไม่มีเรื่องนี้ออกมา
แล้วจะบอกว่าหลายเจ้าหลายคนเลยนะคะ
เจอเหตุการณ์ลักษณะคล้ายสาวชนบุรี
นี่ก็เหมือนกันค่ะผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่ง
ถามว่ามีใครให้มากกว่านี้ไหม
เขาโพสต์บินค่าไฟของเดือนเมษายนค่ะ
คุณรู้ไหมว่าในบินเนี่ยระบุค่าไฟเท่าไหร่
เท่าไหร่อะ อ่า คิดเป็นเงินที่ต้องจ่ายก่อนนะ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเจ็ด
บาทหน่วยค่าไฟที่ใช้ไปสี่หมื่นกว่าหน่วย
ตกใจเลยค่ะพังงะเลยค่ะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้พฤติกรรมการใช้ไฟที่ผ่านมา
สักประมาณสามร้อยหน่วยเท่านั้นแหละ
ยูนิตเท่านั้นแหละก็เลยเอาล่ะไม่นิ่งนอนใจนะคะ

อันนี้อยู่ภายใต้กำกับของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
กฟภตรวจสอบให้หน่อย
ปรากฏว่าตรวจสอบแล้วนะคะผลปรากฏว่า
พนักงานมิเตอร์จดค่าไฟผิด
พนักงานจดค่าไฟผิด

จาก หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสิบสอง บาท แปดสิบห้า สตางค์
ราคาใหม่อยู่ที่ เก้าร้อยแปดสิบแปด บาทเท่านั้นค่ะ
คนในพื้นที่กรุงเทพคนต่างจังหวัดมาโพสต์กันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ
นักข่าวของเราไปตรวจสอบแบบนี้ให้นะคะ
จะบอกว่าหลายคนคือพบปัญหาเลขมิเตอร์ที่
การไฟฟ้าแจ้งมาเนี่ยมันไม่ตรงกับมิเตอร์ตัวจริง
ก็เลยลองนำบินค่าไฟเดือนล่าสุดของตัวเองเนี่ย
เปรียบเทียบหน่อยสิปีนไปที่มิเตอร์ไฟฟ้าเลยค่ะปรากฏว่าเอ้า
มันจริงฮะในบินเนี่ยระบุเมื่อวันที่หกเมษายนที่ผ่านมา
จดตัวมิเตอร์เนี่ยนักข่าวของเราก็ไปตรวจสอบให้นะคะ
เทียบกันแบบนี้ค่ะบินค่าไฟไม่ตรงปกอีกแล้วนะคะ
คุณดูนะในใบเสร็จในบินค่าไฟเนี่ย จดหน่วยการใช้งานอยู่ที่เก้าแปดศูนย์หก
แต่ในมิเตอร์ของจริงอะค่ะในมิเตอร์ของจริงอยู่ที่ เก้าสองแปดสอง หน่วย
สรุปจดเกินไปห้าร้อยยี่สิบสองหน่วย โอ้ยพ่อคุณ
เพราะว่าข่าวแหละดูดูข่าวไทยรัฐนี่แหละ
ทำให้เราแบบเออมาเอ๊ะคนมาลองดูมั่งดิมิเตอร์เราตรงไหม
อ้าวกลับกลายไม่ตรงจริงเพิ่งติดต่อ เมื่อตอนบ่ายสอง
ว่าโทรมาเช็คกับตัวเลขหม้อให้ผมไปดูผมก็เช็คหม้อตรงตรงตรงหมด
แต่ว่าเขาก็ถามว่าเออทำไมตัวเลขมันเกินผมก็บอกผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ก็เลยบอกเดี๋ยวเขาจะส่งเจ้าหน้าที่มาแต่ก็ยังไม่รู้ว่าคำตอบว่าคือจะมาวันไหน
อะไรไงคือไม่ได้คำตอบ ว่าจะมาเมื่อไหร่
แค่บอกว่าเราตรวจสอบไม่รู้ว่าเขาตรวจความผิดตั้งแต่ตอนไหนแล้ว
หรือผิดมาตลอดซึ่งเราก็จ่ายจ่ายโดยที่ว่าเราคิดว่า
ช่วงมีนาเมษาพฤษภาเนี่ยค่าไฟสูง นี่แหละค่ะคุณผู้ชม
คำตอบของคุณชาดลคำถามของเขาเนี่ย
คือมันน่าสนใจไม่รู้ว่าจดผิดมาตั้งแต่เมื่อไหร่
แล้วบ้านใครที่โดนบ้างนะคะเอาล่ะเรื่องนี้
คุณจาตุรงสุริยาสะสินเป็นผู้ช่วยผู้ว่าการการไฟฟ้านครหลวง
ในฐานะโฆษกกฟนยอมรับบอกว่าความผิดพลาดเรื่องของการจดเลขค่าไฟฟ้า
มันสามารถเกิดขึ้นได้มีไหมมีเกิดขึ้นได้
แต่ว่าตามมาตรฐานของกฟนคือ หนึ่งแสนมิเตอร์
จะผิดพลาดได้ไม่เกินสองมิเตอร์ถ้าคิดเป็นร้อยละก็คือ
ไม่เกินร้อยละศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สอง และถ้าเกิดว่าพนักงานจดค่าไฟเนี่ย
จดเลขมิเตอร์ผิดอันนี้คุณมีความผิดด้วยนะคะ
ต้องเสียค่าปรับและถึงขั้นไล่ออกด้วยทีนี้ถ้าเกิดว่าใครเจอปัญหานี้
เอาเฉพาะการไฟฟ้านครหลวงก่อนนะคะกฟนก่อน
คุณสามารถร้องเรียนหรือว่าแจ้งสายด่วนได้นะคะ หนึ่งหนึ่งสามศูนย์
อันนี้ของกรฟนนะคะ ให้พนักงานไปตรวจสอบให้ใหม่ได้
ส่วนการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคล่ะมีไหมก็คงมีเหมือนกันแหละค่ะ
ผู้ช่วยผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคบอกว่าจากสถิติที่ผ่านมามีการจดเลขมิเตอร์ผิดนะของกฟผ.นะการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง ศูนย์จุดสอง โอ้โหถือว่าเยอะนะแล้วที่ผ่านมากฟผ.ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจมีการ
ษพนักงานเช่นเดียวกันส่วนใครที่อยู่ส่วนภูมิภาคนะคะท่านเดือดร้อนเอาล่ะบินค่าไฟไม่ตรงปก
โทรแจ้งได้ หนึ่งหนึ่งสองเก้า ของกฟนนี่ หนึ่งหนึ่งสามศูนย์
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหนึ่งหนึ่งสองเก้า
หรือว่าหลังจากนี้ไปจะต้องกลายเป็นหน้าที่ของเราที่ต้องเอาบินค่าไฟไปเปรียบเทียบกับหม้อแปลง
ทุกเดือนแล้วนะ อันนี้เป็นผลประโยชน์ของเราเราตรวจสอบด้วยอีกทางหนึ่งนะ
ก็ลองก็ลองดูนะคะลองทำดูทุกเดือนเนี่ยนะคะ